ดูความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้บ้านของอดีตนักร้องวงบางแก้ว
ย่านลำลูกกานะครับก็ส่งผลให้แฟนสาว
ของคุณบอลเนี่ยเสียชีวิตภายในบ้านนะครับ
บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือเปล่า
ล่าสุดทางครอบครัวของคุณบอลเนี่ยเข้าไปชี้จุดบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพื่อไปหาจุดที่เป็นต้นเพลิง
เบื้องต้นก็พบว่าเป็นห้องพระอยู่ด้านบนชั้นสองได้รับความเสียหายอย่างหนักครับ
แล้วก็ห้องโถงใกล้กับห้องน้ำจุดที่ไปพบร่างของนางสาวสุภานีสินอนันตระกูลหรือว่าเบนซ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นางสาวพงชมพูสินสุวรรณหรือว่าแนนเป็นน้องสาวของคุณบอล
บอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุในบ้านอยู่กันแปดคน
คือตัวเขาเองนะฮะที่เป็นน้องสาว
แล้วก็มีพ่อแม่ลุงแล้วก็ป้าพี่ชาย
แล้วก็พี่แฟนสาวของพี่ชายก็อยู่ด้วยกัน

ไฟเริ่มลุกไหม้ตอนสักประมาณสามทุ่ม
ก่อนที่ตัวเขาจะตะโกนบอกคนในบ้านว่าไฟไหม้ไฟไหม้
จากนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องออกมาว่าร้อน
ก็เข้าใจว่าเบนท์เนี่ยอาจจะอยู่ที่ชั้นสองของบ้านด้วย

ตอนนั้นมันมืดแล้วไฟดับทั้งบ้านไฟก็ไหม้แล้ว
ความร้อนของเปลวเพลิงก็ปะทะเข้ามา
ทำให้ไม่สามารถจะเข้าไปช่วยได้

แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่รบพอเข้าไปช่วย
รับว่าไม่มีใครทราบว่าผู้ตายอยู่ที่ห้องน้ำ
หรือว่าอยู่ภายในห้องนอนนะครับ
เสียงผู้หญิงเราก็เก็ตแล้วอ้าวคนนั้นที่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่บนเตียง
มันจะอยู่ด้านในด้านในสุดแล้วมันก็เป็นสีส้มๆแล้วหนูพอวิ่งเข้าไปปุ๊บควันควันไฟค่ะ
วิธีนั้นก็เลือกที่จะวิ่งไปหาเขาแล้วก็ไปช่วยเขาเหมือนกันแต่ก็ไม่มีปัญญานึกออกไหมคะเราก็ไปแบบ ไปแล้วมันก็มีปัญญาทำไม่ได้อะอืม เนี่ยฮะแล้วแล้วคุณคุณพงษ์ชมพูเองก็
ก็ยังกล่าวต่อทางน้ำตาบอกว่าก็เสียใจนะ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเข้าใจครอบครัวของของเบ้นที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป
ว่ารู้สึกอย่างไรยังคงติดใจอยู่เพราะว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวเนี่ย
รอดชีวิตหมดยกเว้นเบ้นคนเดียวแต่ก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันเกิด
เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ
ก่อนที่นางสาวสุภานีหรือว่าเบ้นจะมาเสียชีวิตในบ้านของบอลเนี่ยนะฮะ
ตัวเธอเองก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นภาพนี้
เป็นภาพของตัวเขาเองนั่งอยู่ในรถพร้อมข้อความ
ซึ่งหลังจากเสียชีวิตก็มีเพื่อนเข้าไปแสดงความอาลัยแล้วก็เสียใจไป
โพสต์ในในไปเม้นต์ในโพสต์นี้จำนวนมากทีเดียวนะครับ
ทางด้านของนายบัญญัติสินอนันตระกูลซึ่งเป็นพ่อของคุณเบ้นก็
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพคูคศ
มั่นใจพ่อมั่นใจว่าการตายของลูกสาวเป็นการฆาตกรรม

อีกทั้งจากการพูดคุยกันกับลูกสาวครั้งสุดท้ายก่อนจะเกิดเหตุ
ลูกก็เล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกับฝ่ายชายกับแฟนคือคุณบอลเนี่ย

ซึ่งตัวคุณพ่อเองก็เตือนอยู่นะ

คือบอกแล้วหลายครั้งต่อหลายครั้งแต่ลูกก็ไม่ยอมกลับไปนะครับ
ส่วนผลของการจนสูตรศพแพทย์จากโรงพยาบาลภูมิพล

ยังไม่ขอเปิดเผยจนกว่าฝั่งของบอลนั้นจะออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวเองก็จริงๆตามอ่านในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวเองก็มีการให้การบอกว่า
เขาก็อยู่ด้วยกันในห้องนอนนะก่อนเกิดเหตุบนชั้นสอง
ก็อยู่ด้วยกันจนเบ้นเนี่ยเข้าไปอาบน้ำ

เดี๋ยวก็ต้องมีการสอบสวนกันอย่างละเอียดอีกครั้ง มันก็มีคำถามตามมาว่า
ก็อยู่ด้วยกันทำไมถึงไม่เอาแฟนสาวออกมาด้วย
แต่ทำไมน้องถึงต้องวิ่งขึ้นไปหลังจากที่ได้ยินเสียง

เพราะเชื่อว่าหลายคนในบ้านยังคงตกใจกับเหตุการณ์อยู่ด้วย
ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสอบสวนอย่างละเอียดนะคะ